คนที่มารายการของเราล้วนมีความสู้
ความบักบั่นอยากได้ทุนชีวิต

วันนี้เป็นนักสู้ที่ อายุเยอะหน่อย

แม่ฟ้าครับแม่ค้าเสียงหวาน
สู้เพื่อบ้านที่เกาะช้างครับ
แม่เนี่ย เป็นคนที่นิสัยโวยวายเสียงดังแต่จิตใจแม่ไม่มีอะไรหรอกแม่เป็นคนใจดี
ทุกวันนี้แม่ต้องตื่นตีสองครึ่งแล้วก็รีบมาทำกับข้าวเพื่อตีห้าครึ่ง
พนักงานในโรงงานเนี่ยเขาต้องออกไปทำงานนอกพื้นที่พอไอ้พวกตีห้าครึ่งมันออก
แม่ก็ทำอีกชุดขายไอ้พวกเจ็ดโมงครึ่งก่อนเข้างานแปดโมงแล้วแม่ต้องทำ
ไว้ขายตอนสิบเอ็ดโมงครึ่งถึงเที่ยงเหนื่อยไหมแค่ฟังแม่เองแม่ยังเหนื่อย
เลยเนี่ยถึงอายุแม่จะหกสิบสองปีแล้วเนี่ยแม่ก็ไม่อยากไปนั่งขอลูกกินหรือว่า
เกาะลูกกินไปเป็นภาระให้ลูกหรอกในเมื่อแม่ยังโดนไหวแม่ก็อยากทำทำวันได้สัก
ร้อยดีกว่าเสียสองบาทแม่คิดของแม่อย่างนี้แม่ไม่อยากอยู่เฉยๆเพราะว่าแม่เสีย
ดายลมหายใจฟรีๆของแม่เหลือเกินเพราะมันบั้นท้ายของชีวิตแล้วนี่หกสิบ
กว่าเดี๋ยวก็ตายแล้วทำอะไรไหวก็ทำทำไปเถอะทำไมทำแล้วมันจะได้ร่ม

สาเหตุที่ทุกวันนี้แม่ต้องทำงานเหนื่อยเนี่ย แม่ก็มีความหวังลึกๆว่าสักวันหนึ่งแม่ขายข้าวแกงบ้างอะไรบ้างเก็บเงินได้สักสี่ห้าหมื่นอะไรก็ อยากจะกลับไปอยู่บ้านที่เกาะช้างอยู่กับลูกกับหลานหลานก็กำลังน่ารักกำลังเรียนตัวเล็กๆกันน่ะแม่อยากอยู่ใกล้ๆเขาก็คิดทำไงนะจะได้เงินสัก
ไปช่วย ลูกชายอะปลูกบ้านให้มันเสร็จเขาปลูกอะได้ครึ่งหนึ่งแล้วเหลืออีกครึ่งยังไม่ได้มุงหลังคายังไม่มีประตูอะไรเลย
เวลาคิดถึงลูกคิดถึงหลานมาบางทีแม่ร้องไห้คนเดียวกลางคืนนอนอาศัยนอนอยู่ในโรงงานนี่แหละไม่ได้เที่ยวไหนกับเขาหรอก บอกไม่ถูก
เหงา เคยเดินไปไหนก็เดินไม่ได้ไปไหนก็ต้องโบกแท็กซี่ไปไหนก็แท็กซี่ถ้าอยู่บ้านแม่แม่เดินรอบทะเลรอบคลองส่องกุ้งส่องปลาแม่ก็ทำตกเบ็ดตกปลาอะไรแม่ทำแบบแม่สบายสบาย
แต่มันจำเป็นแม่อยากได้เงินมาก แม่ได้สักก้อนแม่กลับอยู่บ้านแน่นอน แม่จะไม่ดิ้นรนไปไหนอีกแล้ว
คิดถึงมาก
คิดถึงเพื่อนคิดถึงคนแก่ที่เคยอยู่วัดด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย เวลาสวดมนต์สวดอะไรอยู่กรุงเทพแม่ยังไม่รู้เลยว่าแม่จะไปทำบุญที่วัดไหนในกรุงเทพปลอบใจตัวเองว่า ต้องมีสักวันต้องหาให้ได้สักวันพยายามเก็บเอาวันสามร้อยสี่ร้อยเก็บเอาเดี๋ยวมันก็ต้องเป็นหมื่นใช่ไหม
อยากบอกหลานว่า ย่าคิดถึงยายคิดถึงช้างน้อยขุนแผนนาลีของย่าเนี่ยคิดถึงมาก เขาน่ารักเขาคิดถึงแล้วเขาก็รักย่าด้วย ผมรักย่าฟ้าที่สุดเลย เพราะย่าฟ้าเขาใจดีครับย่าฟ้าเป็นคนที่ชอบร้องเพลง ผมอยากให้ย่าฟ้ามาอยู่กับพวกเราครับ

อยากได้เงินกลับบ้าน
นั่นเป็นเรื่องราวของคุณ แม่ฟ้านะฮะหรือว่าย่าฟ้าของเด็กๆเมื่อสักครู่นี้เอาละครับฟังเรื่องราวไปแล้วนะครับมาพบกับเธอเลยนะครับนักสู้ชีวิตคนต่อไปของเรานะครับแม่ฟ้าแม่ค้าเสียงหวานสู้เพื่อบ้านที่เกาะช้าง

ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน

อ้าวยืนตรงกลาง
เลยนะ คุณแม่ฟ้านะครับอินดี้

ตื่นตีสองเหรอฮะ

มีลูกกี่คนคะ โฟสี่ค่ะ

หลาน

ชื่ออะไร ชื่อช้าง
ช้างน้อยกับ ขุนแผน

ข้าวแฝดอะค่ะ อ๋อใครตั้ง

อืม

เสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋า ลา

ไม่ยอมเป็นหนี้ทำทุกอย่างขอให้ได้เงินตามเป้า แล้วกลับบ้านแน่นอนที่สุดคือคิดถึงหลาน
คุณฟ้าต้องการเงินทุนไปสู้ชีวิตจากรายการของเราเท่าไหร่ครับ
แต่ถ้าคุณฟ้าต้องการห้าหมื่นคุณฟ้าร้องเพลงแค่สี่เพลงนะฮะคุณฟ้า

สามตัวช่วยแต่อย่าชะล่าใจนะทำให้ได้จะได้กลับไปอยู่กับลูกกับหลานนะแม่ฟ้านะ ร้องเพลงแค่
ถ้าได้ปุ๊บวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่คุณจะอยู่กรุงเทพคุณฟ้าไปเลยพร้อมนะครับ
โทรขึ้นมาแบบนี้แล้วเป็นยังไงครับคุณฟ้า
เพลงนี้เขาดังแม่ชอบด้วยนะ
แต่บอกจริงว่าแม่ไม่เคยร้องแต่ร้องได้แต่ไม่รู้ว่าแน่ใจว่ามันจะถูกเนื้อไหมนะคะ

ถ้าไม่มั่นใจนะครับคุณฟ้าเรามีตัวช่วยนะครับ
มีตัวช่วยให้คุณฟ้าอยู่หกตัวช่วยด้วยกันนะครับ
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ไม่ใช้ค่ะไม่ใช้ค่ะ ไม่ใช้นะครับ ไม่ใช้

ก็ดูเสียงตอบสิคะเสียงตอบเบาว่า
เพราะว่าถ้าไม่ใช้นี่แสดงว่าต้องร้อง

สู้ชีวิต
ตั้งใจให้ดีนะครับโอกาสมาถึงแล้วนะครับ
เพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

ร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่ง
เพลงมาครับ
ดีค่ะตั้งใจนะคะ
อยู่บ้านนาดีๆไม่ว่าดีกิน
เพื่อต้องทนทำนาจึงจากมาไม่สนใจ
ใครจะเตือนเหมือนคำยุอยู่
ตามัวมืดมองไม่เห็นใคร
สุดท้ายจึงต้องเจ็บโอ้กรุงเทพฟ้าใส

งแต่หนทางมืดมน
เจอแต่คนรวยรวยหน้าตาสวยมากมี
แต่คนใจดีๆไม่เห็นมีเลยสักคน
เจอที่ไรเห็นมีแต่แคลง
เสียดแทงหรือไทยเราเรือทน

พลีกายแลกกับความจน
ฉันจึงมองมนต์ก็เพราะคนกรุงเทพ
เป็นไงครับคุณฟ้า
กลัวค่ะกลัวจะไม่ถูกท่อนแรกเลยอะค่ะ

แต่หัวใจมืดมนต์นะคะกลัวแสงไฟมืดมนต์เลย

แล้วทำไมไม่ใช่ตัวช่วยแต่แรกเลย
ก็มันน่าจะแค่นี้ก็ไม่มืดมัว
มันต้องมืดมนต์นี่แหละค่ะแม่ว่า

เพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
คุณฟ้านะครับร้องได้หรือว่าร้องผิด
เพลงที่หนึ่ง
มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
คุณฟ้าร้อง
คุณฟ้า ร้อง

บ

ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้แบบนี้มีทุนไปสู้ชีวิตแล้วค่ะ

เอาเป็นว่าตอนนี้คุณฟ้าออกจากเอกมัย

ตอนนี้สำเร็จไปแล้ว
เพลงนะฮะตามเป้าของเราสี่เพลงหนึ่งหมื่น

เพลงที่ร้องไปนะฮะเมื่อสักครู่นี้

ของคุณสุนารีราชศรีมานั่นเอง
สุดท้ายที่กรุงเทพ
ไม่รู้รถจะมุ่งหน้าออกตะวันออกหรือจะเลี้ยวกลับมาเอกมัยอีก
กลัวจะถึงชนบุรีแล้วอยู่ดีอ้าวดึงเบรกมือดิฟ
นั่นน่ะสิผู้โดยสารเหนื่อยเหลือเกิน
วันนี้เราจอดเปลี่ยนผ้าเบรกกันก่อน

พักให้คุณแม่ฟ้าได้ไปท่องไปฝึกปลือนะคะ
เพื่อจะได้ซื้อเวลากลับไปอยู่กับลูกกับหลาน

ใช่นะฮะเวลาของเราหมดลงแล้วนะครับ
สามารถกลับมาให้กำลังใจนักสู้ชีวิตทุกคนนะคะในรายการของเราได้
เวลาบ่ายโมงทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ

สวัสดีค่ะ ร้องได้ให้ล้าน

เห็นเขาจีบคนนู้นคนนี้ก็เมยมีใจเดียวบ้างก็ได้

มื่อไรหนอใจ ของเธอจะหายเรรวน
เพลงนี้จะเป็นจุดส่งให้คุณแม่ฟ้าเนี่ย
ได้กลับไปใช้ชีวิตกับลูกกับหลาน

ค่ะขอให้เป็นอย่างนั้นนะคะ สาธุ ค่ะ รักย่าค่ะ

คุณฟ้า ร้อง